รรอตัวเลขจากพวกเราบ้าง
แหมวันนี้ดิฉันไม่พ้นเรื่องตัวเลขจริง
มันสาแก่ใจจริงคุณผู้ชมค่ะ

มีการลำบวงสวงนางรงนางรำเยอะมากเลย
มีสามผู้กำกับภาพยนตร์ค่ะพี่ออสบัณฑิตทองดีค่ะพี่ปรัชญ์ปรัชญาปิ่นแก้ว
พี่ปื๊ดธนิษฐกิจจิตนุกูลนะคะ
จัดเครื่องบวงสวงชุดใหญ่เลยณลานพญาศรีสัตนคราชจังหวัดนครพนมค่ะ
เพื่อความเป็นสิริมงคลของภาพยนตร์เรื่องนาคนี่แหละ
หนังใหม่เลยคุณผู้ชมที่เป็นการร่วมทำงานระหว่างไทยแล้วก็สปปลาวค่ะ
เรื่องนี้เขาบอกว่าเป็นหนังที่สร้างจากเรื่องเล่าของชาวบ้านทั้งหมดแปดเรื่องด้วยกัน
ที่เป็นเลขแปดก็เพราะว่านะคะคุณผู้ชมเพราะว่าโลโก้หนังเนี่ยมันเป็นบ่วงบาดไง
มันต่อกันสองวงเอ๊ะมันดูคล้ายเลขแปดเป็นเลขที่แบบลงตัวแล้วก็เป็นเลขที่มงคลมาก
เขาใช้นักแสดงหน้าใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ
แล้วก็มีนักแสดงจากทางลาวเนี่ยมาร่วมแสดงด้วยโอ้น่าตื่นเต้นทีเดียวนะโปรเจกต์ เลยนะ
ในพิธีค่ะนอกจากจะจัดโต๊ะบวงสวงชุดใหญ่แล้ว
ยังจัดชุดรำมาถวายองค์พ่อปู่ด้วย
รำฟ้อนกันสวยงามแบบนี้คุณผู้ชมค่ะริมโขงกันไปเลย

ขันน้ำมนต์มาคุณผู้ชมค่ะขันน้ำมนต์ต้องมาแล้วนาทีนี้ส่องกันให้ดีนะจ๊ะ
คุณผู้ชมดูซิได้เลขอะไรบ้างเดี๋ยวมาปังพร้อมกัน
ค่ะ คิดว่าเป็นเลขอะไรคะ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง
นี่ผมจะคำนวณจากลักษณะของการหักเหของของของรูปทรงอะ
เนี่ยก็เจ็ดหนึ่งฮะนะครับเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้แน่ๆครับ

พี่ออสก็มาให้สัมภาษณ์คุณผู้ชมค่ะ

แต่ว่าทำอะไรที่เกี่ยวกับพญานาคเกี่ยวกับนาค
คุณผู้ชมของบวงสวงต้องถึงจ
ริงเป็นความสบายใจของผู้ผลิตด้วยนะคะ
ถูกต้องเห็นงานบวงสวงยิ่งใหญ่อลังการแบบนี้
การันตีเลยนะว่าคนสมัยนี้เขาต้องมูเตรู
มูเท่านั้นที่จะทำให้เราปัง
คุณผู้ชมค่ะไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนวัยไหนนะ
เดี๋ยวนี้ใครเขาก็มีสิ่งของที่เป็นมงคล
เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิต